สนั่นเลยนะคะที่ห้างอีกห้างหนึ่งในโคราชเหมือนกัน
เนี่ยโอ้โหทุกคนวิ่งลนลานเลยนะคะคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ย
ตกใจนะคะแล้วพนักงานในร้านเครื่องดื่มที่กำลังเก็บทำความสะอาดอยู่บริเวณหน้าร้าน
พอเห็นคนเริ่มวิ่งหนีค่ะพนักงานชายในคลิปเนี่ยลนลานเลยค่ะ
หาที่หลบซ่อนตัวตัดสินใจมุดเข้าไปแอบอยู่ใต้ตู้เคาน์เตอร์ขายเครื่องดื่ม
คุณผู้ชมเห็นนะคะนั่นไงนั่นไง เนี่ยคลิปนี้ระบุนะคะว่ามันเกิดขึ้นจริง
เกิดขึ้นวันที่ แปด กุมภาพันธ์เป็นวันเดียวกับเหตุกราดยิงที่ห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันที่โคราช
ส่วนเวลาเนี่ยเกือบช่วงเกือบสองทุ่มทางผู้โพสต์เขียนข้อความอธิบายไว้ว่า
คนแสดงจริงไม่ใช่ตัวละครเพื่อนอยู่ห้างแล้วตกใจเสียงหม้อแปลงระเบิด
เสียงหม้อแปลงเฉลยแล้วนะคะแตกตื่นคนร้ายอยู่เทอร์มินอลตกใจจริง
นี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะคะนะ